ไปดูคนหล่อกันบ้างค่ะมาพร้อมกับเรื่องของสาว

พอพูดเรื่องหนุ่มนี่คนนี้สแตนบายเลยนะ

เป็นนุ่มคนนี้ค่ะหนุ่มอนันดานะคะ
อายุยิ่งมากยิ่งฮอตยิ่งแซ่บค่ะ
ยังเพราะว่าล่าสุดเขามีข่าวเมาส์มาว่า
น่าจะกิ๊กกักกันอยู่กับสาวโอซาแวงค่ะ

เขาออกมายอมรับนะคะว่ากำลังศึกษาดูใจกับสาวนอกวงการ

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยในอินสตราแกรมของเขาค่ะ
กับโพสต์ภาพแล้วก็คลิปชวนจิ้น
คู่กันกับนางแบบสาวสุดแซ่บอย่างโอซาแวงค่ะ

มีตัดสลับตัดสลับนะคะแล้วก็มีรูปภาพด้วยที่แบบดูแล้วเอ๊ะ
ถ้าโพสต์ขนาดนี้หวานใจตัวจริงจะโกรธไหมล่ะ

ตกลงแล้วหวานใจตัวจริงของอนันดาเป็นใครกันแน่
โดยหนุ่มอนันดาเนี่ยรีบออกมาชี้แจงแบบขำค่ะ
บอกว่าโอ๊ยเขากับโอซาแวงเนี่ยเป็นเพื่อน
แล้วก็เป็นพี่น้องที่สนิทกันมานานแล้วเท่านั้น
ส่วนภาพที่เห็นในไอจีเนี่ย

หวานใจตัวจริงยังคงเป็นสาวนอกวงการคนเดิมค่ะ

ก็เลยอาจจะแบบบางที ถึงต

แพทย์ที่ปรึกษาของเขาอะไรอย่างเงี้ยคือ
ส่วนมากถ้าเขามีปัญหาหัวใจเขาก็จะมาคุยกับผมนี่แหละ

สนิทกับซา อืม คือเคยเจอกันใช่ไหมคะ ก็เคยเจอ
เขายังไม่เลิกกันคุณให้ความหวังฉันทำไม
เออเขายังไม่เลิกกันกับแฟนสาวนอกวงการ

ส่วนงานเบื้องหลังที่เจ้าตัวหันมานั่งแท่นผู้จัดซีรีส์
ประสบความสำเร็จหลายเรื่องนะคะ
ก็เผยว่าในอนาคตเขาเองอยากจะร่วมทุนกับทางจีน
เพื่อเป็นการรองรับกับการเปลี่ยนแปลงของวงการสื่อโทรทัศน์
แต่ว่าความเป็นไปได้คงต้องนั่งใช้เวลาสักพักอีกยาวนะ

คือเป็นสำหรับอนาคตฮะ
คือผมรู้สึกว่า ทีวีตอนนี้มันพัฒนาไปค่อนข้างไกล

ซึ่งมันแปลว่ามันต้องร่วมทุนนะครับ

อยากจะมี ระบงระเบิดเผากระท่อม
อะไรสงครามกับเขาบ้าง
ผมเชื่อว่าในอนาคตมันไม่ใช่แค่ผม
ผมว่าทุกคนก็คงต้องมุ่งไปทางนี้ครับ

อยากเจออนันดาแนะนำไปเดินแถวอารี
ฉันเจอเขาบ่อย จริงเหรอพาฉันไปด้วยดิ

งานก็รุ่งความรักก็ดี

เออก็เขามีแฟนก็คุณบอกฉันว่าเขาเลิก
ก็แบบ ตาเป็นประกายแต่ถึงแม้ว่าเขาจะเลิกกับแฟนตาดิฉันก็คงไม่ได้เป็นประกายนะคุณ มีแฟนมีแฟน